ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าใครดูเรื่องนี้แล้วเนี่ย
เผลอจะวิ่งไปหาคุณแม่บอกยังเก็บชุดแต่งงานเอาไว้ไหมแม่
นี่ลูกสาวนะฮะลูกสาวจะแต่งงาน
ก็ต้องถ่ายพรีเวดดิ้งใช่ไหม
นี่คือรูปของคุณแม่ตอนที่แต่งงานกับคุณพ่อ
ลูกสาวบอกจำได้นะเอาขอดูภาพคุณแม่ก่อนได้ไหม อ่า
อันนี้ลูกสาวแล้วนี่ฮะคือลูกสาวบอกจำได้นะครับว่า
แต่งงานของคุณแม่เนี่ยสวยเหลือเกิน

และคุณแม่ก็สวยด้วยนะสามสิบปีแล้วนะคุณเขียนมาสอน
ลูกสาวบอกวันนี้จะแต่งงานจะต้องถ่ายพรีเวดดิ้งเลย
ไปขอชุดแต่งงานของคุณแม่มาฮะ

แล้วเก็บไว้อย่างดีลูกสาวบอกไม่ได้ทำอะไรใหม่เลยคือแค่ไปซักอย่างเดียว

เจ้าสาวนะฮะคุณพราวเพชรเปล่าอินหรือว่าจินนี่นะครับ
นี่ฮะได้โพสต์เอาไว้นะครับบอกว่าเมื่อชุดแต่งงานของแม่กลายเป็นชุดพรีเวดดิ้งของลูก
แต่งงานที่แม่เก็บไว้เกือบสามสิบปีวันนี้ลูกได้ใช้แล้ว

นี่เห็นไหมเขาต้องมีข้างหลังด้วยใช่ไหมที่ที่ตรงผม

นี่คุณแม่กับลูกสาวนะฮะที่ลูกสาวกำลังจะแต่งงานนะครับ
คุณแม่สมัยยังสาวนะฮะแล้วก็คลิปพรีเวดดิ้งของลูกสาวนะครับ
เรียกได้ว่าสวยไม่แพ้กันเลย
นี่นะฮะเราได้คุยกับคุณจินนี่นะครับ
คุณจินนี่นี่อันนี้คือแฟนของคุณจินนี่นะครับว่าที่เจ้าเบ่า
นี่นะฮะคุณจินนี่บอกว่าพอกำลังจะแต่งงานเนี่ย
นึกมาได้ว่าเคยเห็นชุดแต่งงานของแม่เลยไปขอยืมคุณแม่มา
บอกขอยืมไปถ่ายพรีเวดดิ้งหน่อยนะคุณแม่
เพราะว่าชุดของคุณแม่เนี่ยสวยแบบวินเทจ
ที่สำคัญคือคุณแม่เนี่ยเก็บรักษาเอาไว้เป็นอย่างดีมาก
พอดีซินนี่เคยแบบเปิดอัลบั้มรูปคุณแม่ค่ะ
แล้วเจอชุดคุณแม่ตอนแต่งงานอะไรอย่างนี้
พอเราจะแต่งงานอะเราก็เหมือนมี inspire ขึ้นมาว่าเออแบบชุดคุณแม่เขาก็น่ารักอะไรเงี้ย
แล้วเราก็อยากให้เหมือนความรู้สึกของคุณแม่อะไรอย่างนี้กับเรา
คือแบบยังได้เหมือนเหมือนมีคุณแม่ได้อยู่อยู่ในในโมเมนต์สำคัญของเราด้วย
อย่างเงี้ยค่ะ นั่นแสดงว่าคุณแม่ต้องเก็บรักษาเป็นอย่างดีเลยใช่ไหมคะเนี่ย?
ใช่คุณแม่เขาแบบว่าเป็นคน detail อยู่แล้วค่ะ
คือเขาเหมือนแบบว่าจะเก็บอะไรพวกนี้คือแบบจะเก็บดีมากด้วยอะค่ะ
คือสีมันอาจจะเฟดนิดนึงแต่ว่ามันก็มันก็กลายเป็นสีที่น่ารักอีกแบบอะค่ะ

ก็คุณแม่เขาก็ดูแบบว่าดูดีใจอะค่ะเพราะว่าเหมือนแบบเขาก็เก็บมานานแล้วอะเนาะ
แต่ผมว่าชุดของคุณแม่ของคุณจินนี่ยังยังดูสวยนะ
ใช่มันร่วมสมัยอะค่ะพี่อุ๋ยใส่ได้ทุกยุค
แล้วดูพอลูกสาวไปถ่ายกับทีวีที่เป็นพล็อป
ก็ดูวินเทจอะไรอย่างนี้เนอะ

เจ้าบ่าวเขาก็หล่อเชียวเจ้าสาวก็สวยมาก
ขอให้มีความสุขทั้งคู่เลยนะฮะ